สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับมาตรวจสอบ
สภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาว
เช้าวันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง

แต่ว่าบางจุดนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นหนาวกันอยู่
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยในวันนี้
คุณผู้ชมครับจากการที่เราคาดการณ์ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับ
เรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะมีการอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้มวลอากาศเย็นในบางส่วนบางพื้นที่นั้นมีการไหลกลับไปอยู่ด้านบน
พบว่าจุดที่มีมวลอากาศเย็นไหลกลับไปก่อนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ดังนั้นในเช้าวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นจะเริ่มอุ่นขึ้น
แต่พื้นที่ภาคเหนือบางส่วนนั้นจะยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นอยู่
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่ามีฝนตกมาก่อน
นี้ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอากาศเย็นที่ปกคลุมในหลายพื้นที่
ภาพรวมในหลายจุดทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางในบางพื้นที่
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าแดดตอนกลางวันค่อนข้างบ่ายครับ
ในค่อนข้างร้อนในขณะที่บริเวณตามยอดดอยยอดภูหลายจุดหลายแห่ง
ยังคงได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวถึงหนาวจัด
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเผชิญกันในระยะนี้
ก็คือเรื่องของหมอกต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นอย่างสูง
โดยเฉพาะตามหุบเขาตามยอดเขาต่างหมอกอาจจะหนา
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังเปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิวันนี้ตลอดทั้งวัน
คุณผู้ชมสังเกตดูดีนะครับพื้นที่สีน้ำเงินที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้
คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับวันนี้ไหลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จึงทำให้วันนี้ภาคเหนือต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นอุณหภูมิก็ไต่ระดับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
มีหลายพื้นที่อย่างที่บอกไปนะครับว่าได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงเช้า
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสในภาคกลาง
อีสานอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสิบสาม องศาเซลเซียต
ตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศอุ่นเย็นในตอนกลางวันนะครับ
พรุ่งนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียต
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสทรงๆนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จะสังเกตว่าหลายพื้นที่นั้นยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นกันอยู่
ถึงอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มวลอากาศเย็นนั้นอ่อนกำลังลง
สิ่งหนึ่งที่จะอ่อนกำลังลงตามไปด้วยก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ก่อนหน้านี้พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่หลายจุด
จึงทำให้ฝนนั้นตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกสะสมเป็นระยะเวลานาน
มีการรายงานข่าวภัยพิบัตรเกิดขึ้น
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่า
กระแสลมดังกล่าวนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลง
จึงทำให้ภาพรวมสถานการณ์ฝนในวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะลดลงด้วยนะครับ
ภาพรวมฝนส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางของภาคไปจนถึงตอนล่างของภาค
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในบริเวณท้องทะเลนั้น
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยคลื่นอาจจะยังคงสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวังในระยะนี้
นี่คือการคำนวณต่อไปนะครับ
มีโอกาสนะครับในระยะนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง
โอกาสที่จะมีการก่อตัวของพายุหมุนเข็ดร้อนเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ถ้าหากเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ดังนั้นประชาชนในบริเวณดังกล่าวนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจตอนนี้นะครับ
เพิ่งไว้วางใจเรื่องของสถานการณ์ฝน
การตรวจสอบสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในระยะนี้
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อยู่ที่ประมาณ๒๑องศาเซลเซียตในช่วงเช้า
ส่วนกลางวันนี้ยังคงร้อนละอุเหมือนเดิม
สูงสุดคาดการณ์ว่าจะไต่ระดับไปแตะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์จะยังคงทรงนะครับ
สูงสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ต่ำสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต

สังเกตว่าตอนกลางวันท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ

ดังนั้นจะออกเดินทางไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง

แล้วก็ความรุนแรงของแสงแดดในช่วงบ่ายด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
คุณผู้ชมสามารถให้จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
แอปพลิเคชันมายไทยรัฐครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป